ว่าโนรูมันมา มัน มาพร้อมฝนใช่ไหม อา
แล้วพอโนรูพาดผ่านไปฝนมันก็น่าจะหมดน้ำมันก็น่าจะลง
แต่เปล่าเลยค่ะคุณผู้ชมยิ่งเดี๋ยวจะเอาภาพให้คุณผู้ชมดูนะ
สภาพเป็นแบบนี้คุณผู้ชมนี่ค่ะภาพถ่ายดาวเทียม
เอามาแชร์ให้เห็นเลย ภาพแรกเนี่ยลุ่มน้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาในอำเภอป่าโมกที่อ่างทอง
คือตอนนี้โดนน้ำท่วมสูงแล้วข้างบนเนี่ยคือก่อนน้ำท่วมนะ
ข้างล่างเห็นไหมที่มันสีน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลนั่นน้ำ ทั้งนั้นเลยอันนี้เป็นภาพเมื่อวานนี้ค่ะ อืม
น้ำจากเจ้าพญาเนี่ยมันหลากล้นตลิ่งไปท่วมวัดศรีมหาโพธิ์ที่ว่าการอำเภอป่าโมกโอ้โห
แล้วพื้นที่สีเขียวที่เดิมเป็นทุ่งนาคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมข้างบน
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่สีเขียวของทุ่งนาแล้วมันเต็มไปด้วยน้ำสีน้ำตาลสีขุ่นๆนะคะ
นอกจากนั้นค่ะที่จังหวัดสุรินทร์สุรินทร์ที่อำเภอชุมพลบุรีแล้วก็อำเภอสตึกที่บุรีรัมย์เนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรรุ่มต่ำติดริมฝั่งแม่น้ำมูล
ล่าสุดเดี๋ยวดูภาพล่างเนี่ยภาพล่างที่คุณผู้ชมเห็นเต็มไปด้วยน้ำแบบนี้
แล้วมวลน้ำเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะจะไหลไปทางทิศตะวันออกเอาไปผ่านสุรินทร์ร้อยเอ็ดศรีสะเกษอุบล
หลังจากนั้นก็จะลงสู่ลำน้ำโขงต่อไปนี่คือที่สุรินทร์นะ
ส่วนจังหวัดอุบลราชธานีครับจังหวัดสุดท้ายก่อนน้ำจะระบายสู่แม่น้ำโขงเนี่ย
ก็จะเห็นพื้นที่น้ำท่วมขังตลอดแนวสองฝั่งริมแม่น้ำมูลนะคุณผู้ชม
ที่ไหลผ่านในอำเภอเมืองอุบลส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมเอ่อเกษตรกรรมลุ่มต่ำครับ
บ้านเรือนผู้คนแล้วก็เส้นทางการจราจร โดยมวลน้ำเหล่านี้เหล่านี้เนี่ยนะจะไหลต่อจากอำเภอเมืองไปทางทิศตะวันออก
ก่อนจะลงสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมนั่นเองฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบมองภาพรวมนะ
ปีนี้ปีที่แล้วแล้วก็ตอนที่น้ำท่วมใหญ่ๆเลยปีห้าสี่ ครับ
เนี่ยค่ะปริมาณน้ำท่วมขังปัจจุบันเนี่ยห่างกับปีห้าสี่ที่น้ำท่วมใหญ่ๆหนักๆเนี่ย ห่างอยู่สามเท่านะ อืม โอ้โห
เพราะว่าตอนปี ห้าสี่ อะคือน้ำท่วมหนักมากปีนั้น อันนั้นประมาณ สิบห้าล้านเก้าแสนกว่าไร่
แล้วปีที่แล้วเนี่ยปีหกสี่ปีที่แล้วเนี่ยท่วมขังประมาณห้าล้านหกแสนกว่าไร่
แล้วปีนี้ปีนี้ มีพื้นที่น้ำท่วมขังเนี่ยห้าล้านสามแสนกว่าไร่เห็นไหม ครับอืม
คือปีห้าสี่นี่สิบห้าล้านกว่าไร่
แต่ว่าปีนี้กับปีหกสี่เนี่ยใกล้ๆกัน
ปีนี้กับปีหกสี่ใกล้เคียงกันถูกต้องค่ะ
เพราะว่าห้าล้านหกแสนกับห้าล้านสามแสน สถานะ ครับ
สถานการณ์น้ำในปัจจุบันเนี่ยคนก็กังวลแหละว่าเอ้ยมันจะไปท่วมหนัก
เหมือนที่ผ่านมาไหมเหมือนห้าสี่ไหม
ปริมาณฝนมันตกมาแบบไม่ขาดสายแล้วมีน้ำสะสมด้วยนะคะ
แล้วอย่างหนึ่งที่กังวลคือพวกน้ำในอ่างเก็บน้ำมันเริ่มเอ่อเริ่มล้นความจุแล้ว
ก็กลัวว่าจะเกิดพื้นที่ที่มีน้ำท่วมมากขึ้น
ดังนั้นต้องวางแผนรับมือเฝ้าระวังกรุงเทพมหานครเอง
เจอกับน้ำหนุนเข้ามาเสริมอีกแรงหนึ่งด้วย